ขยบมาที่นครศรีธรรมราชหน่อยนะคะคุณผู้ชมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาขับรถบรรทุกทุเรียนมา ทุเรียนสามตันน่ะปรากฏว่ารถเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหรถเนี่ยนะคะไปพลิกตะแคงดูสิล้อชี้แบบนี้ตั้งแบบนี้แต่ทุเรียนกระจายเกลือดถนนเลยอะ
ท้ายชี้ฟ้าเทกระจาดทุเรียนออกหมดเลยนะ ใช่ค่ะสามตันกว่า
แล้วคุณเห็นสภาพรถแบบนี้ปักลงไปแบบนี้เอ๊ะคนขับรถจะเป็นยังไง
ครับ คุณเชื่อไหมเขาช่วยตัวเองแล้วออกมาจากรถนี้ได้ไม่เป็นอะไร
แล้วดูสภาพหน้ารถสิคุณ คือเยินคือยับมากอะค่ะ
โอ้โหบูบี้ขนาดนี้นะ ใช่ค่ะนี่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยนะ
ตอนประมาณหกโมงกว่าซึ่งทางตำรวจสพทุ่งสงศ์ที่นครศรีธรรมราช
ไปตรวจสอบเลยจุดตรงนี้คือถนนสาย สี่สิบเอ็ด ช่วงขาล่องใต้
ออกจากเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงมาเนี่ยนะคะแล้วรถกระบะเนี่ยเป็นรถบรรทุกอะค่ะ
รถบรรทุกทุเรียนมาสามตันตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนะคะ
คนเจ็บเนี่ยเป็นผู้ชายเขาออกมาแล้วสภาพเขาเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บมากอะ
มีแผลนิดเดียวแต่มึนอยู่เนี่ยค่ะมึนงงจากแรงกระแทก
ผู้ชายคนนี้คือนายนาบินวันนะอับดุลล้ออายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ก็พอออกมาได้เสร็จแล้วปั๊บนะกู้ชีพกู้ภัยก็นำตัวส่ง
โรงพยาบาลทุ่งสงศ์ต้องไปตรวจสอบดูไอ้ที่เขามึนไม่รู้ว่าหัวไปกระท่งกระแทกอะไรหรือเปล่า
ทีนี้พนักงานสอบสวนก็ไปคุยกับเขาเบื้องต้น
นายนาบินเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้ผมขับรถบรรทุกทุเรียนหมอนทองมา
ตันกว่าอยู่บนรถผมคิดดูสิน้ำหนักมันตั้งเท่าไหร่
มูลค่านี้เป็นแสนแสนนะคะจะไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
พอขับมาถึงตรงนี้รถมันเสียหลักพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าแรงสูงจนเสาไฟขาด
หัวรถไปปักแบบนี้ท้ายรถชี้ฟ้าแบบนี้ค่ะ
แล้วพอเกิดอุบัติเหตุผมตั้งสติเลยพยายามก่อนเอายังไงดี
เอาตัวเองเนี่ยออกมาจากซากรถได้ผมมันไม่ได้เจ็บไม่เป็นอะไร
แต่ดูเสาไฟมันขาดมันหักแบบนี้
แล้วทุเรียนหมอนทองสามตันกว่าค่ะ
โอ้โหเจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานแหละ
กับทางเจ้าของทุเรียนให้มาเก็บทุเรียนเหล่านี้
แล้วก็ประสานกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
คุณพอเสาไฟเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินราชการ
พอมันขาดมันหักเสียหายแบบนี้ก็ต้องชดใช้ค่ะ
ส่วนซากรถดูทรงแล้วไม่น่าจะซ่อมได้นะ

ดำเนินการชดเชยต่อไป
นี่เป็นเหตุอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แต่ว่าอย่างน้อยโชคดีที่คนเจ็บไม่เป็นอะไรมากนะคะ